พาไปดูแอปพลิเคชัน

เพราะว่าไม่ค่อยมีรถเลย

แล้วก็ไม่ต้องแบบอุ้ยรถติดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนโซนที่จะไปติดก็คือบริเวณออกนอกต่างจังหวัดนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการหาปั๊มน้ำมันการตรวจสอบสภาพการจราจรนอกกรุงเทพมี สอง แอปมาฝากกันค่ะ เริ่มที่แอปแรกก่อนเลยแอปในการหา
เป็นแอปที่ช่วยในการค้นหาปั๊มที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด

ที่สำคัญสามารถระบุให้ค้นหาประเภทของชนิดเชื้อเพลิงได้อีกด้วย
ก็สามารถ search หาได้เลยว่า เอ๊ะ ปั๊มนี้มีแก๊สนี้นะ
แล้วไปที่ปั๊มที่ใกล้ที่สุดได้ในเวลาฉุกเฉินนะคะ

อยากได้คืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมากจริงว่าปั๊มน้ำมันอยู่ที่ไหน
เฟื่องเองก็โหลดมาแล้วเนี่ยคืออย่างสมมุติว่าตอนนี้สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรา

เขาก็จะมีเนี่ยขึ้นมาเลยเป็นจุดสีดำต่างๆ รอบๆว่ามีปั๊มอยู่ตรงไหนบ้าง
ซึ่งเราก็สามารถกดเข้าไปดูว่าเอ๊ะปั๊มนี้ห่างไปกี่กิโลนะ
แล้วก็มีเชื้อเพลิงประเภทอะไรหรือว่า search เอาเป็นฟิลเตอร์ก็ได้ว่า

เพราะว่าบางทีนอกจากจะเอาไปเติมน้ำมันแล้ว

ใช่เวลาเดินทางต่างจังหวัดไปไหนไกลนะ
อยากจะเข้าห้องน้ำก็อีกไกลไหม
ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหน สองเด้งสองเด้ง สองเด้งนะคะ
ที่เราพูดกันอยู่ทุกวันและในการตรวจสอบสภาพการจราจร

แล้วก็เป็นผลงานของคนไทยกันด้วยนะคะ

จากกล้องจรจรกว่า หนึ่งร้อย กล้อง

แสดงทั้งข้อมูลความเร็วรถ

และอัตราการไหลย้อนหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปด้วย
แสดงระดับการจราจรติดขัดนะคะ

แล้วก็ยังสามารถค้นหาข้อมูลตามจุดติดตั้ง
ชื่อถนนหรือว่าภาคได้อีกด้วย
เรียกได้ว่าครอบคลุมไปเลยนะคะ

แสดงจุดบริการห้องน้ำน้ำดื่ม
ในเส้นทางที่เรากำลังจะไปได้อีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของทาง
สำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวง

ร่วมมือกับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์

ในการสร้างแอปนี้ดีขึ้นมา
เขาขึ้นไว้ด้วยนะว่าคำเตือนไม่ควรใช้งานขณะขับขี่

แล้วก็ช่วยกันเปิดแอปในการหาห้องน้ำไปด้วยกัน

ขับไปด้วยเปิดแอปไปด้วย นี่ไม่ได้ นะ หรือไม่บางที
ถ้าจะต้องแบบรีบหาจริงหรือไม่บางคนมี
ค่ะ อ่าเป็นจอ ใช่แล้วก็ที่เป็นเหมือนกับว่า

เวลาดูเส้นทางดูแผนที่

บางทีก็ลิงก์ขึ้นหน้าจอในรถได้เลย
นะคะ ใช่ค่ะถ้าเป็นไฮเทคหน่อยก็เอามาแบบนั้นได้
เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องเสียงให้ซื้อแยกแล้วนะคะ

ก็ซื้อมาเป็นแบบนี้แล้วก็ต่อเชื่อมกับทั้ง
แต่อันนี้เวลาคุยโทรศัพท์พีชได้ยินรอบคันเลยนะ

ฉันได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ด้วย เสียงเขาดังมาก จริงเหรอคะ

คุยธุรกิจก็ระวังกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ